โอ้โห อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ มีประวัติเป็นพันปีเลยอะค่ะ
น่ามาศึกษามาก สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรา
วันนี้พาคุณผู้ชมมาทัศนศึกษาที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์
ตอนนี้เขากำลังเสนอชื่อให้เป็นมรดกโลกแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันนะคะ
แต่การเดินทางไปทัศนศึกษาที่ไหนอย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วยนะคะ
ว่าจะร้อนหรือจะหนาวหรือจะฝนหรือจะยังไงแต่ช่วงนี้ทางตอนบนฝนอยู่นะจ๊ะ
เพชรบูรณ์ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่จะมีฝนเพราะว่าอยู่ทางตอนบนของประเทศ
และช่วงนี้ร่องฝนป้วนเปี้ยนอยู่ด้านบนลมมรสุมฝนประจำฤดูแม้ว่าอ่อนกำลัง
แต่ก็ยังทำให้เกิดฝนได้อยู่ดีนะคะทางตอนบนฝนเยอะทางตอนล่างภาคใต้ฝนค่อนข้างน้อยค่ะ
ช่วงเช้าเช้าจะเห็นว่าภาคอีสานเริ่มมีฝนแล้วว่าภาคอีสานตอนล่างมีฝนแล้วตั้งแต่ช่วงเช้าแบบนี้นะคะ
แล้วหลังจากนั้นเที่ยงรวมถึงบ่ายนิดๆประมาณบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองฝนกระจายตัวค่ะ
ทางตอนบนของประเทศทั้งหมดภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออก
แต่จะเห็นว่าภาคใต้ฝนลดน้อยลงแบบชัดเจนหรือถ้ามีก็เป็นแค่ฟ้าครึ้มฝนตกปล่อยๆมาไวไปไวนะคะ
ส่วนคลื่นแม้ว่าจะลดลงจากเมื่อวานแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะปลอดภัยนะคะ
เพราะว่าทะเลอันดามันจุดไหนที่มีฝนคลื่นยังอาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตรเลยนะ
ส่วนทะเลส่วนทะเลอ่าวไทยคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรค่ะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิช่วงนี้ฝนตกลงมาดับร้อนได้เยอะเลยค่ะ